ต่อกันที่ความรักครั้งใหม่ของเพชรฆาตหน้าหยกพี่สามารถพยัคฆ์อรุณกันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้โอ้โหผ่านเรื่องผ่านราวมามากมายในชีวิตแต่มาครั้งนี้บอกเลยว่า
หัวใจรุ่นใหญ่กลับมาฟรุ้งฟริ้งสีชมพูอีกแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะพี่สามารถพยักอรุณในวัยห้าสิบแปดปี
สร้างความฮือฮาด้วยตำนานรักต่างวัยคู่ใหม่
เปิดตัวความรักกับสาวใสวัยอ้อ
หลายคนบอกว่าเป็นรุ่นลูกยังได้นะเรียกว่าเป็นลูกยังได้เลย
คือสาวสวยคนใหม่คนนี้ที่ทำให้หัวใจของพี่สามารถกระชุ่มกระชวยบันเทิงไทยรัฐออนไลน์
เผยโฉมหน้ามาให้ดูกันแล้วเต็มสวยนะหน้าตาน่ารักเลยนะฮะ
พี่สามารถห้าสิบแปดห่างกันสามสิบสองปีเต็มเลยนะฮะ
คุณเรืองชัยไทยรุ่งเรืองอยู่กันไม่ใกล้ไม่ไกล
ค่ะลูกหลานคงวงการเดียวกันกับพี่สามารถ ที่เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกมาก่อนเหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เห็นหน้าสวยใสแต่ยังตามมาด้วยรูปคู่หวานอีกเพียบเลยค่ะ
ว่ากันว่านะคุณคู่นี้เขาพบรักกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครั้งที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตตอนนั้นเนี่ยน้องมอสเรียนอยู่ปีหนึ่งอยู่เอง
แล้วก็เป็นแฟนคลับที่สามารถอีกด้วยค่ะ
ทั้งนั้นค่ะคู่นี้ก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันมาเรื่อยจนได้คบกันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องมอสได้เข้ามาช่วยดูแลค่ายมวยย่านสายไหม
อีกทั้งยังช่วยดูแลในเรื่องของสื่อโซเชียลอีกด้วย
เพราะว่ามีความถนัดด้านไอทีนะคะก็เลยทำให้แบ่งเบาภาระพี่สามารถไปได้เยอะเลยนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ปลูกต้นรักกันมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ชัดเจนนะคุณผู้ชมนะอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น
ไม่มีอะไรที่มากั้นความรักได้ความรักไม่มีพรมแดนค่ะ
ความรักนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบจริงนะคะ